เมื่อคืนนี้เกิดขึ้นที่ปฐุมธานีสองจุดเลยนะ
จุดแรกก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุใหญ่นะครับ
เพราะว่ามีรถบรรทุกน้ำมันกว่าหมื่นลิตร
ชนรถกระบะเข้ากลางลำเลยนะฮะ
ไฟลุกท่วมลุกลามท่วมท้องถนนเลย

นี่แหละครับตามที่ในคลิปแจ้งจุดเกิดเหตุเลย
บริเวณทางลงสะพานข้ามคลองสิบปากทางเข้าวัดพิรุณศาสตร์
ตำบลบึงทองหลางอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
นี่คุณดูสิมันมีแบบบึ้มออกมาด้วยนะนะครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงไฟมันกำลังลุกไหม้
รถบรรทุกน้ำมันที่พลิกคว่ำอยู่ข้างทาง
เปลวเพลิงลุกลามไปติดเสาไฟฟ้า
ทำให้เกิดไฟฟ้าช็อตไฟดับทั่วบริเวณ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงกระดมฉีดน้ำสกัด
เพื่อไม่ให้เพลิงลุกลามไปยังบ้านเรือนประชาชน
ใช้เวลากว่าชั่วโมงในเหตุการณ์ดับเพลิงระทึกครั้งนี้
เพราะอย่างที่เห็นมันมีเหตุเหมือนระเบิดขึ้นมาบึ้ม
เพราะว่ามันเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับกว่าจะควบคุมเพลิงไว้ได้
แล้วก็ยังพบว่ามีน้ำมันรั่วไหลออกมาอยู่ตลอดเวลา
ส่วนอีกฝั่งถนนพบรถกระบะสภาพฝั่งคนขับเนี่ย
ถูกชนพังยับหลังคาหลุดกระเด็น
จากการตรวจสอบพบว่ามีผู้บาดเจ็บจำนวนสามคน
ทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
จากการสอบสวนเหตุการณ์ก็ทราบว่ารถกระบะ
ได้วิ่งออกจากซอยวัดพิรุณศาสตร์
ก็จะเลี้ยวขวาไปทางลำลูกกา
ก่อนที่ถูกรถบรรทุกน้ำมันกว่า หนึ่งหมื่นลิตร
วิ่งลงจากสะพานมาพุ่งชนรถกระบะที่ออกจากซอยพอดีนะครับ
ส่วนรถบรรทุกน้ำมันเสียหลักพลิกคว่ำ
จนเกิดไฟลุกท่วมอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ

เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าอนุสรสถานแห่งชาติ
ก่อนขึ้นสะพานที่ชาวบ้านเรียกกันว่าสะพานเจ็ดชั่วโคตร
ที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีนะครับรถกระบะบรรทุกแตงโมมาเต็มคันรถเลย
ชนป้ายบอกทางทำให้คุณแตงโมเนี่ยแทนที่จะไป
ตามแผง เกลือนเต็มถนนเลย เออนะฮะเทกระจาดเกลื่อนเต็มถนนเลยไม่ได้เอาไปขายตามแผงแล้วนะฮะ ค่ะ โหแบบนี้เนี่ย

กีดขวางการจราจรตำรวจต้องปิดการจราจรไปหนึ่งช่องทางครับ
เนื่องจากต้องช่วยเหลือดูแลรถ

รวมถึงเก็บกวาดแตงโม เออเอาไปขายไม่ได้แล้วนะฮะเพราะแตงโมมันแตกแบบนี้เลยร่วงเต็มพื้นเลยนะครับส่วนคนขับรถกระบะบรรทุกแตงโม แดงเต็มพื้นเลย
เจ้าหน้าที่กู้ชีพได้ทำการปฐมพยาบาล
โดยนายประกิจคนขับรถแตงโมคันนี้

ขับรถมาจากตลาดไทยก็จะไปส่งของที่ตลาดสี่มุมเมือง
ระหว่างที่ขับรถมาเกิดอาการวูบครับ
ลอหลับรู้ตัวอีกทีชนป้ายบอกทางแล้ว
แตงโมที่บรรทุกมาร่วงแตกระจายเกลื่อนถนน
ขายไม่ได้ขาดทุนเลยนะฮะ
ก็ต้องดูว่าเจ้าของแตงโมเขาจะว่ายังไง
เพราะว่าบางคนขับรถเป็นแค่คนขนส่ง
แต่ผมเห็นบ่อยนะตอนเช้า รถที่จะไปส่งทั้งผลไม้อะไรแบบนี้
ความเร็วใช่ไหมวิ่งเร็วใช่ค่ะขึ้นโทเวย์แล้วก็วิ่งกันเร็วด้วยเหมือนกัน

ขับเร็วหรือว่าไม่เร็วดูแลสุขภาพด้วย
ถ้าต้องรู้ว่าขับข้ามวันข้ามคืนนอนให้เพียงพอ
ใช่นะครับก็ไม่รู้ว่าไปรับมาจากจังหวัดไหนเนาะมาส่งเนี่ยนะฮะ